เรื่องนี้ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้เลยคุณผู้ชมนะ
แต่ตามหาไม่ได้ตามหาเปล่าดิ

ไม่ได้เลย จำไม่ได้ว่าจี้เขาแล้วลากไปถึงหน้าปากซอยด้วยไหม ใช่ โอ้ยเข้า
ผมไงคือพอจี้อะแล้วผม
หลุดมาเป็นกระจุกเลยเพราะว่ามีดมันไปเฉือน
แต่แผลด้วยนะน่ะ เหมือนเข้าคมเข้าด้วยนะ มี เขาบอกว่าโดนแบบเหมือนกับบั่นแบบบาดบาด
เหตุเกิดคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับคนเจ็บเนี่ยโดนมีดปังตอจี้ขอเมื่อสักครู่จะได้เห็นแล้วมีแผล
มีแผลเลือดไหลท้ายทอยนะเย็บไปห้าเข็มนี่
ก็คือนางสาวกริตติยากรหรือว่าเบ้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเธอเล่าให้ฟังว่า
คืนเกิดเหตุเนี่ยแฟนเธอคือปรีชาชวนเธอไปนั่งดื่มที่บ้านของหัวหน้างานในหมู่บ้าน
ในตะบนบ่อวินครับที่ชนบุรีทีนี้มีเมียของหัวหน้างานมาร่วมวงด้วยก็รวมเป็นสี่คน
มีเธอมีแฟนมีหัวหน้างานของแฟนแล้วก็มีเมียของหัวหน้า
ดื่มไปแป๊บหนึ่งหัวหน้างานเนี่ยเมาก็เลยขอตัวไปนอนก่อนที่โซฟาค่ะ
ส่วนเมียของหัวหน้างานก็ยังนั่งคุยนะเมียหัวหน้างานก็ระบายระบายนู่นระบาย
นี่คืออัดอั้นตันใจพี่น้ำแข็ง ก็โดนสามีบังคับให้อยู่แต่บ้านเลย ใช่
จะออกไปหางานทำหรือแค่ไปซื้อของหน้าหมู่บ้าน สามีก็ไม่ให้นะ
แล้วคนเป็นสามีก็คือหัวหน้างานเนี่ยก็ พอได้ยินปุ๊บอะเมียบ่นนักใช่ไหม
ลุกมาทะเลาะกับเมียครับ ลงไม้ลงมือแล้วก็ไล่ออกจากบ้านไป โอ้ โอ้โห
เมียหัวหน้างานก็วิ่งมากอดเธอไว้ หัวหน้างานก็มากระชากกระชากไปตบตี
เธอก็โดนไปด้วยสิจังหวะนั้นน่ะ หัวหน้างานคว้าขวดเบียร์จะฟาดเมียซะให้ได้ อืม
คนนี้ชื่อตุลาครับเป็นแฟนของเธอนะแล้วก็เป็นลูกน้องของหัวหน้างานก็เข้ามาช่วย
จนขวดเนี่ยไปบาดนิ้วมือทีนี้ทุกคนเริ่มวงแตกแล้ววิ่งหนีกระเจิงออกจากบ้าน
วิ่งไปป้อมยามครับต่อมาตัวเธอ ก็คือกฤตยากรเนี่ย เธอก็มาคิดว่าเออเรื่องน่าจะสงบลงแล้วละมั้ง
ก็เดินกลับมาจะมาเอามอเตอร์ไซค์แต่เดินมาคนเดียวนะคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้ว
แล้วก็จับตัวเธอเอามีดจี้คอพี่เบิร์ต

แล้วเอามีดกดที่ไทยทอยด้วยไงจนเป็นแผลเมื่อสักครู่

จังหวะเอามีดจี้ไว้นะมันเฉือนเข้าไปหน่อย
พอมาถึงป้อมยามครับกดหน้าเธอลงกับพื้น

เธอก็ต้องออกอุบายว่า
หัวหน้าหัวหน้าเมียหัวหน้ากลับบ้านไปแล้ว
หัวหน้างานก็เลยเอามีดจี้คอพาเธอกลับมาบ้านอีก
บังคับให้เธอโทรหาเมียของหัวหน้า

หัวหน้าก็โมโหก็กดหัวเธอกับพื้นอีก
ไอ้จังหวะที่เธอฮึดสู้ขึ้นมานะ

พี่หนูคิดว่าหนูไม่รอดหนูคิดหนูไม่รอดแน่แล้วทีนี้น่ะ
มันกดหนูจนสุดสุดแล้วหนูก็เลยกรี๊ดครั้งนึงแล้วหนู

หนูก็สู้จับมีดอะแบบเป็นแบบนี้นะคะ
หนูก็เลยวิ่งออกมาได้หนูคิดว่า

หนูก็กลัวมันแบบมาจับเราจับมามีดอีกอะไรแบบนี้ค่ะ

คือเราไม่ใช่แบบว่าคนรู้จักสนิทกัน
แค่ไปกินครั้งแรกทำไมเขากล้าทำร้ายเราแบบนี้

ใช่ปกติก็ชวนแก้วคุยเฮฮา
มีอาการเมาค่ะเมาแล้วก็ไปนอนค่ะ
นี่ฮะคุณกริตยากรยังบอกเลยปกติก็ไม่น่าทำอย่างนี้นะ
ไปกินกันครั้งแรกทำไมมาโอ้โหจะมาทำร้ายกันแบบนี้

ครั้งหลังก็ระวังอย่าไปกินด้วยแล้ว

เธอกับแฟนนุ่มเนี่ยไปทำแผลที่โรงพยาบาลครับ

หัวหน้างานเนี่ยก็ขอโทษนะขอโทษที่เรื่องราวมันบานปลายแบบนี้
แล้วก็ขอบคุณคุณกฤตยากรด้วยที่ช่วยชีวิตเธอไว้
เมียหัวหน้างานเนี่ยไปอาศัยอยู่บ้านญาติก่อนนะตอนนี้
ยังไม่กล้าไปเนี่ยไอ้ปังตอที่หัวหน้างานเอามาจี้เธอ
ส่วนตัวเธอไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วครับ
ยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดแน่นอนแม้ว่าหัวหน้างานจะไลน์มาแล้ว
ส่างแล้วไงไลน์มาขอโทษ หัวหน้างานเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจเนี่ยไปตามเจอตัวที่บ้านพักครับ สภาพแบบเพิ่งตื่น
อันนี้ไลน์ที่ขอโทษนะ สภาพของหัวหน้างานตอนที่ไปเจอเนี่ย
ตอนนี้หัวหน้างานเออตำรวจไปเจอเพิ่งตื่นเลย
ยอมรับว่าโอ้โหคืนเกิดเหตุผมเมามากเลย เมาจำอะไรไม่ได้
ไม่ไหวนะพี่มาแบบ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
คิดแต่ว่าจะหาเมียจะหาเมียให้เจอแล้วพากลับบ้านให้ได้เท่านั้นเอง
เขาก็บอกนะผมรักเมียคนนี้มากเลยแต่พอเกิดเรื่องก็คิดว่า
คงไม่อยู่แล้วล่ะพี่เบิร์ต เมียคงไม่อยู่กับผมแล้ว ครับ
ขอโทษลูกน้องด้วยที่ผมเมาไม่ได้สติผมยืนยันนะผมไม่ได้เจตนา
ไม่รู้ครับแถวนี้ครับ ไม่บอกให้แฟนเขาคนนั้นน่ะเอาแฟนผมกลับมาเขาไปไหนไม่รู้ครับเห็นด้วยกัน การคล้ายตัวประกันอย่างนั้นนะพี่
โทษครับเพราะว่ามันเมามันไม่มีสติจริง ตำรวจมาหาเมื่อคืนนี้ตำรวจมาเรียกรู้ตัวไหม อ๋อตำรวจ มามามาอยู่ครับ
เป็นไปได้ว่าดื่มจนเมาหนักแล้วภาพตัดไปเลยไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปบ้างนะครับ
โอ้แต่หลังจากนี้เนี่ยเมียก็ไม่อยู่กับเขาแล้วด้วย